ข่าวนี้แหมต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวน่ารักอมยิ้มของซุปตาตัวน้อยค่ะ
เป็นขวัญใจมหาชนขวัญใจพี่จ๋ามาโดยตลอดเลย
นั่นก็คือน้องมะลิพาขวัญสหวงลูกสาวของพ่อปอทฤษฎีกับแม่โบแวนด้านั่นเองนะคะ

น้องมะลิเนี่ยนะได้รับผลโหวตให้เป็นหนูน้อยขวัญใจมหาชนมาเป็นอันดับหนึ่ง

ซึ่งแม่โบนะคะก็บอกเลยว่าโอ้โหปราบปลื้มใจไม่น้อยเลย
แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เอ็นดูลูกสาวมาโดยตลอด
และก็เชื่อด้วยว่าปอก็คงคิดเช่นเดียวกับเธอค่ะ
ขอขอบคุณกำลังใจทุกดวงจริงที่ณวันนี้ก็ยังอยู่
พยายามดูแลน้องให้ดีที่สุดเป็นเด็กที่น่ารัก
แล้วก็ให้พี่จ๋าเอ็นดูอย่างนี้ตลอดไป
ในวันครบรอบสองปีในการจากไปของปทฤษฎีนะคะ
แม่โบก็เผยว่ามีการเตรียมพิธีทำบุญ
ที่จังหวัดบุรีรำบ้านเกิดของปอมาเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะเจ้าตัวจะเดินทางไปที่นั่น
เพื่อช่วยจัดเตรียมงานต่อก่อนจะขอบคุณน้ำใจจากแฟนแฟน
ที่คอยส่งความช่วยเหลือมาให้โดยตลอดค่ะ
แล้วก็ในส่วนของพี่โบก็เดี๋ยวจะเดินทางไปบุรีรำวันที่สิบเจ็ดนะคะ
แล้วก็ไปเตรียมอะไรกับคุณแม่คุณปู่คุณย่า
แฟนคลับของพี่ปอนะคะรวมไปถึงแฟนคลับของน้องมะลิ
ก็จะมีแฟนคลับบางส่วนก็ไปตั้งโรงทานเลย
ปีที่เราก็ตั้งโรงทานแล้วก็มาร่วมทำบุญกัน
ขณะที่บรรยากาศที่วัดธรรมธีธารามนะคะ
หรือว่าวัดป่าหลังโรงเลื่อยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
วันนี้คุณพ่อสงวนสหวงคุณพ่อของคุณปอทฤษฎีเนี่ยนะคะ
พร้อมกับครอบครัวค่ะได้มีการเตรียมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
ทำบุญครบรอบสองปีการเสียชีวิตของปทฤษฎี
วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ
โดยมีการจัดเตรียมตกแต่งสถานที่ภายในบริเวณสาลายอดเมืองเจริญ
พิธีนะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณสิบโมงตรงค่ะ
ส่วนสถานที่ในการรองรับประชาชนรวมถึงบรรดาแฟนคลับที่จะมาร่วมงาน
มีทั้งภายในสาลายอดเมืองเจริญที่สามารถบรรจุคนได้ประมาณ หนึ่งพัน คนนะคะ
ได้มีการจัดเตรียมเก้าอี้พัดลมเพื่อให้คลายร้อนแก่ผู้ที่มาร่วมพิธีด้วย
อกจากนี้ยังมีแฟนคลับปอแล้วก็ผู้ที่ร่วมแสดงความจำนงขอตั้งโรงทาน
ก็คาดว่าจะมีประชาชนมาร่วมงานครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ความรู้สึกของครอบครัวของของพ่อของแม่ของพี่น้องทุกคนก็คิดว่าปอก็อยู่กับเรา
ความรู้สึกเขาเขาเหมือนเขาไปทำงานยังไม่กลับ
แต่ถามว่าลืมไหมคงตอบได้เลยว่าไม่ลืมหรอก
ทุกวันนี้ความคิดถึงก็จะวนเวียนกลับมานะคะ
คุณพ่อบอกว่าปอนอยู่ในหัวใจและเชื่อว่า
คุณปอทฤษฎีก็อยู่ในหัวใจของแฟนคลับตลอดไปเช่นเดียวกัน
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปยาวนานขนาดไหนนะ
แต่ความทรงจำความรู้สึกดีมันยังคงอยู่
ที่มันไม่สามารถลบเลือนแล้วก็หายไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
ฉันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะว่าเวลานี้มันจะผ่านมาถึงสองปีแล้ว
วันนั้นยังนั่งอ่านข่าวของคุณปอทฤษฎีร่วมกับคุณอยู่เลยนะคะ

แต่มาถึงวันนี้สิ่งที่เราได้เห็นก็คือภาพความสดใสของน้องมะลิพาขวัญสหวงนี่แหละ
เป็นเหมือนตัวแทนของคุณปอทฤษฎียังไง
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันด้วยนะคะ